ข่าวที่ก่อนหน้านี้หลายคนเดาอักษรย่อกันอยู่เหมือนกัน
สำหรับนางเอกหน้าสวยลุคใสแบ๊วที่หอบผ้าหอบผ่อน
ไปอยู่บ้านพระเอกชื่อดังช่องเดียวกันนะฮะ
หลายคนเคาะออกมาหลายชื่อแต่ท้ายที่สุดแล้วสรุปรวบยอดกันมา
ว่าที่เข้าข่ายก็น่าจะเป็นสาวเอสเตอร์แล้วก็เคนภูมินั่นเองนะคะ
ถือว่าเป็นกระแสที่แบบว่าค่อนข้างลบอยู่เหมือนกันนะคะ
ล่าสุดฝ่ายหญิงก็เลยออกมาชี้แจงด้วยตัวเองค่ะ
บอกเลยว่าไม่ใช่คู่ของเธออย่างแน่นอนนะคะ
แต่ก็ยอมรับค่ะว่าที่ผ่านมา
มีไปมาหาสู่กันที่บ้านของกันและกันบ้าง
ส่วนที่ชาวเน็ตนำภาพของเธอและแฟนนุ่มไปเปรียบเทียบกัน
เนื่องจากว่าพื้นหลังเป็นผ้าม่านลายคล้ายกันค่ะ
เอสเตอร์บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ซีเรียสค่ะ

มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสหรืออะไร

แต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบไร้สาระนิดนึงอะไรอย่างนี้
บางทีหนูก็ไปเล่นที่บ้านพี่อะไรอย่างนี้
คือไปมาไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
แต่เขาก็เอาไปคิดเองเนาะก็ไม่รู้สิ

หนูก็ไปบ้านพี่มันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
แต่ไม่ถึงขั้นไปอยู่ค้างอ้างแรมอะไรอย่างนี้เนาะ

หนูรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมาตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ด้วย
บทความมันก็ไม่ได้เขียนว่าโยงมาหาใครเลย
เปรียบเทียบได้ค่ะไม่เป็นไร เพราะไม่มีอะไรอยู่แล้วค่ะ ถามว่าไปมาหาสู่กันไหมก็มีไปเจอกันบ้างเอสเธอร์ไปบ้าน
เคนเคนมาบ้านเอสเตอร์บ้างอะไรบ้างแต่ว่าหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่ถาวรอย่างนี้ไม่ได้ทำนะคะ